นะฮะไปถึงก็ปรากฏว่าสามีก็ขับรถออกไปก่อนก็เลยพยายามไปเคาะห้องห้องนั้นที่คิดว่ากิ๊กของสามีอยู่เนี่ยเปิดประตูเข้าไปเนี่ย
มันเป็นคลิปที่เปิดเผยมาก่อนคือกู้ภัยเขาเข้าไปช่วยแล้ว
มีเจ้าของรีสอร์ทไปช่วยแล้วก็ฝ่ายเมียหลวงก็ถ่ายคลิปนี้อยู่เนี่ย
แล้วก็มีการตะโกนต่อว่าต่อขานหาว่ามายุ่งกับสามีเขา
คำถามก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยถูกทำร้ายยังไงไหม
เพราะฝั่งของลูกสาวของหญิงคนนี้นะฮะผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบเก้าปีนะครับ
บอกว่าไปแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบ เพราะว่า ผู้หญิงคนนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยคือล่าสุดนี่มีรายงานข่าวว่าเสียชีวิต

แต่แม่ลูกสาวเนี่ยโพสต์ล่าสุดเนี่ย
แล้วก็สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชโพสต์เนี่ย
บอกสิ้นใจแล้วนะครับแม่ม่ายที่ถูกเมียหลวงรุมกระทืบเสียชีวิต
สิ้นใจแล้วที่โรงพยาบาลมหาราช
ในขณะที่ลูกสาววิ่งร้องสื่อขอความเป็นธรรมให้แม่นะ
นี่ฮะแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรม
คือในมุมของลูกสาวของหญิงสาวที่อยู่ในห้องในรีสอร์ทเนี่ย
ยืนยันว่าแม่ถูกทำร้าย ฝ่ายเมียหลวงเข้าไปแล้วทำร้ายแม่ถึงขั้นเอาด้ามไม้กวาดเนี่ย ค่ะ
แทงไปที่อวัยวเพศของแม่
ก่อนที่เจ้าของรีสอร์ทกับกู้ภัยจะมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าฝั่งเมียหลวงอะค่ะเขาปฏิเสธนะคะ

คือเขาตามสามีเขาไปเพื่อที่จะไปดูแหละว่าสามีไปมีกิ๊กไปมีผู้หญิงคนอื่น
แล้วพอเข้าไปในห้องเห็นตัวผู้หญิงอีกคนนึงเขาอยู่ในสภาพแบบนี้อยู่แล้ว
ล้มอยู่แล้วนอน ล้มอยู่แล้วทางฝั่งเมียหลวงบอกว่าไม่ได้ทำร้าย
เขาเครียดมากเลยกับข่าวนี้เพราะว่าเขาก็ถูกสังคมตำหนิต่อว่า
เขาก็ยืนยันว่าเขาเปล่า คือเขาบอกว่าเอาละในคลิปเนี่ยเขาอาจจะพูด
ต่อว่าด่าทอแต่ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายก่อนหน้านี้เลย
มีเสียงในคลิปเนี่ยเดี๋ยวท่านลองฟังสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะไล่เรื่องนี้ให้ต่อ
จับตัวจับนะผมก็จับด้วยมือเปล่าแบบเนี้ยแต่ไม่มีรอยเลือดติดมือผมนะมันก็ไม่มีรอยเลือดแต่ ซึ่งที่มือแกมีเลือดไหม แกบอกพี่อยู่ชาวว่างใช่หรอแต่ว่าเท็จตรงรถบัสมันจะอยู่ชาวว่างพุทธ มันเท็จนี่กูจะว่างในรถแฟนผีตัวเดี๋ยวเวียนอยู่แถวนี้นี่
เราพวกเพื่อนหน้าวัดมาตูน ก็บุญเลว

ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถามเนี่ยเราก็เลยไปถามกู้ภัยกันแล้วกันนะ
กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บในวันนั้น

นางสาวจิราวัลอายุสามสิบเก้าปีเนี่ย ผู้ที่เข้าไปช่วยนะครับ
เป็นกู้ภัยของมูลนิธิมหากุศล ใต้เต็กเสียงตึ้งนครศรีธรรมราชนะครับ
นายพนมจุ้ยสองแก้วและนายชลธีศรีน้ำทองนะฮะ
ทั้งสองคนเล่าให้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราฟัง
บอกว่าวันเกิดเหตุที่ไปถึงก็เห็นนางสาวจิราวัล
นอนอยู่กับพื้นแล้วของห้องในรีสอร์ทลักษณะสภาพก็คือน้ำลายน้ำลายไหลนะครับ
พยายามจะพูดแต่พูดไม่ออก บาดแผลตามร่างกายเนี่ย
ไม่มีร่องรอยฟกช้ำไม่มีร่องรอยบาดแผลนะครับ
ก็ถามไปว่าเจ็บตรงไหนบ้างตอนนั้นนางสาวจิราวัล
เอามือไปจับที่บ่าเหมือนกับจะสื่อสารบอกว่าเจ็บที่บ่า
แต่วันนั้นที่จับสังเกตได้ก็คือคนเจ็บพยายามไขว่คว้าที่มือเนี่ย
จะเอาโทรศัพท์มือถือเหมือนกับต้องการโทรศัพท์มือถือ
ส่วนรอยเลือด บนโทรศัพท์ ที่รีสอร์ทนะฮะ
ตัวของนายชลธีกู้ภัยที่ไปช่วยนะครับ ยืนยันว่าตอนนั้นที่เขาไปถึงเนี่ย
เขาไม่เห็นรอยเลือดนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นคนถือโทรศัพท์ของคนเจ็บเอาไว้เองนะครับ
ภาพที่กำลังเป็นประเด็นก็คือมีรอยเลือดที่หน้าจอโทรศัพท์
นี่เป็นรูปถ่ายที่ถ่ายในโรงพยาบาล เชื่อว่าอาจจะเป็นรอยเลือดของคนเจ็บ
ตอนเอามือโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยบนรถกู้ภัยอะไรเนี่ย
มืออาจจะไปดงไปโดนอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันมีรอยแตกอยู่นะของโทรศัพท์นะครับ
เพราะตัวคนเจ็บเนี่ยเรียกหาโทรศัพท์ ก็เลยส่งให้ตอนนั้น
แล้วก็ตัวคนเจ็บเองเขาก็เอาไปถือเอาไว้
เพราะว่าตอนที่ว่าผมไปจับตัวจับนะผมก็จับด้วยมือเปล่าแบบเนี้ย
แต่ไม่มีรอยเลือดติดมือผมนะมันก็ไม่มีรอยเลือดแต่
ซึ่งที่มือแกมีเลือดไหม
ไม่มีรอยเลือดอะไรติดกระจกแก้วกระจกหน้าจอนะ
บางทีมันอาจจะแตกบางทีอาจจะบาดมือ
แต่ตอนที่อยู่ในรถแกกำโทรศัพท์อยู่
แกกำอยู่แต่ผมไม่เห็นแผลที่มือแกนะ
อ๋อไม่งั้นเราก็ประถมพยาบาลไปแล้ว ใช่ครับ
หรือว่ามันยังไม่ฟกช้ำหรือว่าเหตุการณ์
เพราะว่าต้องรอให้ข้ามวันถึงบาดแผลฟกช้ำมันจะขึ้น

เหมือนสภาพเปลือยกายนะผ้าผ้าขนหนูสองผืนอะ

แต่ก็ที่ยกขึ้นไปบอร์ด

ร้ายจริงไหม ใช่ หรือว่าโดนโดนเลยโดนหัวโดนตีนโดนอะไรไหมตอนนั้น ไม่ไม่แกไปคือ

ครับผมครับ

ไม่ได้หมายความว่าจะมีหรือไม่มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นนะฮะ
เพียงแต่กู้ภัยเขาไม่เห็นนะขณะนั้นนะ
มันอาจจะเป็นรอยฟกช้ำที่ยังไม่เกิด

กลายเป็นว่าเขาเสียชีวิตนะครับ
เป็นคดีเรื่องของการเสียชีวิตแล้วนะครับ
ลูกสาวของนางสาว
จิราวัลนะครับที่ตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ

ไม่ใช่ลูกสาวของผู้ที่อยู่ในรีสอร์ทนะฮะ

กล่าวหาว่าแม่ของเธอใช้ไม้กวาด

เพราะว่าทันทีที่พังประตูรีสอร์ทเข้าไปตอนนั้นที่อยากรู้ว่าใครอยู่ในห้องเนี่ย
ก็เห็นว่าตัวของนางจิรวรรณซึ่งตอนนั้นเจ็บแต่ตอนนี้เสียชีวิตเนี่ย
นอนอยู่กับพื้นแล้ว ตอนนั้นเธอยังไปห้ามแม่นะ
ทีแรกแม่เนี่ยจะเข้าไปตบเขาจริงนั่นแหละ
แต่พอเห็นอีกฝ่ายนอนอยู่กับพื้นก็ไปห้ามแม่นะ
แล้วก็ไม่กล้าไปแตะต้องไม่กล้าทำอะไรกัน
หนำซ้ำแม่ของเธอเนี่ยที่เป็นเมียหลวงเนี่ย
ยังบอกให้ช่วยยกร่างคนเจ็บเนี่ยขึ้นรถกู้ภัยอยู่เลยตอนกู้ภัยมาช่วย

ทำก็คือปลาโทรศัพท์มือถือของคนเจ็บ
ที่ว่าหน้าจอแตกอะค่ะนะฮะส่วนรอยเลือดกู้ภัยบอกว่า
ตอนแรกไม่มีอาจจะเป็นช่วงที่คนคนเจ็บเขาต้องการโทรศัพท์
หน้าจอมันแตกไปแล้วก็ไปหยิบอาจจะเป็นเลือดนะครับ
แล้วก็ก่อนจะถอดซิมการ์ดโทรศัพท์ออกมานะฮะ
ตอนนั้นเพราะว่าต้องการเอามาเช็คว่านางจิรวรรณติดต่อกับ
พ่อหรือว่าสามีของเมียหลวงเนี่ยเขายังไง

ส่วนเรื่องการปานาฬิกาจนเสียหายเนี่ย
อันนี้ก็มีแต่ก็ยินดีที่จะชดใช้ความเสียหายต่างให้นะครับ
นายภัยบูลนะฮะที่เป็นฝ่ายสามีเป็นช่างรับเหมาสร้างโบสถ์
อายุหกสิบห้านะครับเป็นพ่อเลี้ยงของเธอ
เธอบอกกับเรานะครับอยู่กินกับแม่ของเธอตั้งแต่เธอยังเด็ก
จดทะเบียนสมรสกันก็ถือว่าเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งเธอถามนายภัยบูลที่เป็นพ่อเลี้ยงแล้ว
นายภัยบูลเนี่ยบอกว่าไปถึงรีสอร์ทเนี่ยตัวนายภัยบูลก็ยังไม่ทันเข้าห้องในรีสอร์ทด้วยซ้ำ
แค่มาส่งนะยังไม่ได้เข้าไปเลยกล้องวงจรปิดยืนยันชัดเจน
เพราะเข้าไม่ได้ต้องเดินไปหาเจ้าของรีสอร์ทอยู่รอบนึง
ทีนี้คนเจ็บเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายนายภัยบุญก็ออกไปก่อน
แล้วในห้องก็ไม่มีอาวุธอะไรตามร่างกายคนเจ็บไม่มีบาดแผลอะไร
ฟกช้ำที่เจอที่โรงพยาบาลก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหนมาจากไหน
วันเกิดเหตุยืนยันว่าตอนเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเขาล้มฟุบไปแล้วจริงแล้วไม่มีใครทำร้าย

ถ้าเราตีจริงคือมันต้องมีแบบด้ามไม้อะ
ถึงตีทีเดียวมันก็ต้องมีรอยอืมถ้าเรามีการทะลุทะลวงเขาจริง
มันก็ต้องมีบาดแผลเลือดต้องออกมา
เราไม่ได้ไม่ได้ทำเขาเลยเขาเป็นของเขาเองเขาล้มของเขาเอง
แม่แม่ยอมรับว่าเออแม่ได้พูดแบบนั้นจริงแต่ว่าแม่ไม่ได้ทำ
อืมแกบอกว่าดีนะที่กูไม่เอาไม้กวาดลุงแกเอาอย่างนี้แกไม่ได้พูด
เท่าแต่แกพูดว่าดีนะที่ดีนะที่กูไม่ได้เอาไม้กวาดลุง
แต่ชาวบ้านอะ กลับไปบอกว่าเอาไม้กวาดลุงปกติจริงมันต้องเปิดสิ
ในเมื่อผู้ชายเขามาหาคุณแล้วแล้วทำไมคุณไม่เปิด
แล้วทำไมผู้ชายถึงไปหาเจ้าของห้องให้เอากุญแจห้องมาเปิดประตู

คุณผู้ชมคะมาฟังทางฝั่งของลูกสาวคนเจ็บกันบ้าง
นางสาวจิรสาเธอยืนยันว่าแม่ของเธอถูกทำร้าย
เหตุผลที่เธอเชื่อแบบนั้นเพราะเธอเห็นด้วยตาตัวเอง
ด้านหลังของแม่มีรอยคล้ายด้ามไม้กวาด
ตอนไปนอนโรงพยาบาลตามตัวแม่ก็มีรอยเขียวช้ำ
ตัวนางแข้งเมียหลวงก็ประกาศให้คนทั้งหมู่บ้าน
บอกว่าทำร้ายแม่มาแล้วประกาศให้ทุกคนรู้แบบนี้
ประกาศไปหมดเลยว่าโอ้โหเอาไม้กวาดเนี่ยด้ามไม้กวาด
ไปแทงในอวัยวะเพศคือคนในหมู่บ้านเขาได้ยินแบบนั้นกันหมด
ตัวลูกสาวคนเจ็บยืนยันแบบนี้นะคะแล้วก็บอกเลยว่า
นอนรักษาเนี่ยนะแม่เธอนอนรักษาตัวจนเป็นแผลกดทับที่ก้นนะคะ
บาดแผลที่อวัยวะเพศยังตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
ลูกสาวบอกว่าตรงนี้มีแผลจริงๆนะคะแต่ต้องรอผลพิสูจน์จากแพทย์ก่อนนะคะ
ตรงอวัยวะเพศเนี่ย หมอบอกไหมว่าเป็นแผลที่ลักษณะแบบไหน
ถูกอะไร อันนี้หมอไม่ได้บอกกับหนูค่ะ
ต้องรอใบพิสูจน์แต่ฝ่ายคู่

เขาเป็นผู้กระทำเอาไม้กวาด

ทางตำรวจด้วยขอให้
หน้าให้หนูด้วยค่ะไม่ใช่เงียบ
อย่างนี้ถ้าหนูไม่ออกสื่อเขาก็
ไม่ติดต่อกลับมาเลย โอ้โหแต่เรื่องนี้
ต้องตรวจสอบให้ชัดนะคะ เพราะว่า ครับ
ตัวคนเจ็บเนี่ยเสียชีวิตแล้วด้วยนะคะเราก็

แน่นะคะเพราะว่าสองฝ่ายก็ให้ข้อมูลที่ไม่
ตรงกันตำรวจสพพระพรมบอกว่า
ล่าสุดผลตรวจของแพทย์ออกมาแล้วนะคะ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้จะคุยกับแพทย์เจ้าของไข้
อย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะครับคือคุณหมอเนี่ย

ตกลงแล้วตามตัวตามร่างกาย

ตรงไหนอย่างไรบ้างและสาเหตุ

ล่าสุดเตรียมแจ้งข้อหาเมียหลวงแล้วนะคะ
ครับ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร
ตรองไว้ก่อนนะคะแต่ว่าเบื้อง
ต้นตำรวจบอกว่าคนเจ็บเขาก็

ส่วนหลักฐานอื่นอื่นเช่นไม้กวาดหรือสิ่งของที่จะ

ถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะค่ะ